เรื่องนี้เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้เลยครับเพราะว่าสมาคมการค้าผู้เลี้ยงไก่ไข่รายย่อยภาคกลางบอกว่าปัจจุบันเนี่ยต้นทุนการผลิตไข่ไก่อยู่ที่ฟองละสามบาทสี่สิบห้าสตางค์ถึงสามบาทห้าสิบสตางค์สูงกว่าในช่วงปกติถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันเกิดจากอะไรล่ะเกิดจากราคาธัญพืชซึ่งเป็นวัตถุดิบอาหาร

กรรมออนไลน์ครับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนัก
ทางกศธชได้สั่งการให้ผู้ให้บริการโทรคมนาคม
แจ้งเจ้าของซิมมือถือมายืนยันตัวตนให้ถูกต้อง
สำหรับผู้มีร้อยซิมขึ้นไปเนี่ย
มีประมาณ แปดพัน รายครับต้องไปยืนยันตัวตน

มีประมาณ สองหมื่นสองพัน รายให้ยืนยันตัวตนภายในเดือนมีนาคม
ต้องไปยืนยันภายในเดือนมิถุนายนครับ
ส่วนการลักลอบใช้อินเตอร์เน็ตข้ามประเทศผิดกฎหมาย
ทางกศธชก็กำชับให้ผู้ให้บริการโทรคมนาคม
ตรวจสอบไม่ให้นำไปใช้แบบผิดกฎหมายนะครับ
ส่วนบัญชีม้าล่ะและบัญชีต้องสงสัย

ได้ร่วมมือกันปราบปรามอย่างเต็มที่ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นการแก้ไขปัญหา
อาชญากรรมออนไลน์ให้เป็นรูปธรรมนั่นเองครับ

หรือว่าหมดอายุไปแล้วนะแล้วต้องการจะต่อใบขับขี่ใหม่
คุณผู้ชมตอนนี้ไม่ต้องจองคิวล่วงหน้าแล้ว
โดยกรมการขนส่งทางบกบอกว่าในปี สองพันห้า
มีการผ่อนคลายมาตรการต่างให้เป็นปกติ

บัตรประชาชนครับใบขับขี่เดิมครับแล้วก็ใบรับรองแพทย์
ไปที่สำนักงานขนส่งทุกแห่งทั่วประเทศเลย
ยื่นคำร้องอบรมภาคทฤษฎีได้ตามปกติ
มีผลตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป
ก็ยังทำได้เช่นเดิมครับ